คุณผู้ชมข่าวต่อไปนี้เศร้าจริงฮะ

เช้าเมื่อวานครับประมาณสักเก้าโมงกว่า
ตัวสามีก็ไม่อยู่บ้าน

คุณแม่ถุงทองอายุเจ็ดสิบกว่าปี
อยู่คนเดียวนะขาก็ไม่ค่อยดีแล้วด้วย ค่ะ
ไฟลัดวงจรนะ ไฟลุกพลึบเลยอะ
คุณยายถุงทองโยนกระป๋องใส่ทองนะโยนออกมาก่อน
แต่ตนเองหนีออกมาไม่ได้ครับ
โอ้โหคุณผู้ชมดูไกลยังรู้เลยว่าไฟแรงจริงจริงฮะ นี่ชาวบ้านแตกตื่นพากันเข้าไปช่วยเลยครับ ใช่ค่ะ
เพราะว่ายายถุงทองติดอยู่ในนั้น
พอตะโกนถามหาเจ้าของบ้านก็คือยายถุงทองเนี่ย
คนบอกว่าติดอยู่ในบ้านที่ไฟไหม้นี่แหละ
ตกออกตกใจกันใหญ่เหตุเกิดเก้าโมงครึ่งครับ

ตอนเกิดเหตุลมแรงด้วยไฟก็โหมไหม้อย่างรวดเร็วเลย
เจ้าหน้าที่ก็ฉีดฉีดฉีดเนี่ยฉีดอยู่ชั่วโมงหนึ่งคุมเพลิงไว้ได้

เหลือแต่โครงแล้วพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งดูดิ ค่ะ โอ้โหดูดิ
แล้วในห้องนอนชั้นสองก็เจอร่างของยายถุงทองจิตรีรัตน
อายุเจ็ดสิบเก้า เอ่อ เจ็ดสิบหกปีครับ

โดนไฟคลอกเสียชีวิตเลยครับ
แล้วเรื่องที่เศร้าที่สุดนะคุณผู้ชม

เสื้อฟ้านั่งยองแบบนี้
ถามหา ว่าแม่ถุงทองอยู่ไหน
โอ้โห
เนี่ยโอ้โหเศร้าเลยครับ
ตาสำอางแกบอกว่าอยู่บ้านหลังนี้กับยายถุงทองนี่แหละ

ตอนเช้าลูกสาวไปทำงาน
ส่วนตาสำอางก็ไปทำธุระที่ธนาคาร

บอกตาตาบ้านตาไฟไหม้
ตารีบกลับมาดูมาดูที่บ้านแทบช็อกเลยครับ

จากว่ายายถุงทองเพิ่งผ่าตัดขามา

ท่านกำนันจเด็ดเนี่ยเล่าให้ฟังว่า

แต่ไปช่วยออกมาไม่ได้ครับ ไฟ โอ้โฮ
สาเหตุก็คาดว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร
เพราะมีชาวบ้านเนี่ยได้ยินเสียงเหมือนไฟช็อตครับ
เลยเดี๋ยวต้องรอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง ไปดูบริเวณบ้านเนี่ย
คุณผู้ชมเจอกระป๋องใส่ทองคำน้ำหนักกว่ายี่สิบบาทนะ ถูกโยน ออกมานอก บ้านเนี่ย โอ้โห ยี่สิบบาท
อยู่ในถุงเนี่ยนะ คนแก่คนเท่าอะก็เก็บใส่กระป๋องแบบนี้
แล้วคือยังไงคือยายยายห่วงทรัพย์สินมากกว่าแล้วโยนอย่างนี้หรอ

อะไรได้ออกมาก็โยนออกมาก่อนครับคาดว่าโยนออกมาทางหน้าต่างฮะนี่ฮะ
ไหนดูดิ โอ้โห เนี่ยถุงทองน้ำหนักยี่สิบบาทอยู่ในนี้
สภาพยังดีอยู่เลย หน่วยงานต่างๆในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับอืม
ก็เอาเต็นท์ไปกางนะเพื่อใช้เป็นที่นอนชั่วคราวนี่ฮะ
เป็นแบบนี้แล้วก็เอาข้าวสารอาหารแห้งของใช้จำเป็นต่าง
ไปช่วยเหลือทั้งคุณตาสำอางแล้วก็ตัวลูกสาวครับ โอ้โห ค่ะ

เข็มขัดนาค อ่าคนแก่ต้องมี นะครับโอ้สงสารสงสาร เข็มขัดนาค ด้วยอืมโอ้ดู สายตา ค่ะ